มีเรื่องของการจับกลุ่มพระอีกแล้วนะครับ

แยกยะถูกอยู่แล้วว่าเรื่องของวัด
เรื่องของพระเรื่องของสงฆ์เนี่ย
คนไหนทำผิดทำไม่ดีก็ว่ากันเป็นคนไปนะครับ
วันนี้ถูกจับกลุ่มอีกหนึ่งรูปนะครับ

นี่ฮะอดีตพระวิสุทธิศาสนวิเทศ

วรมหาวิหารนะครับตำรวจกองปราบแล้วก็ชุดทำงานของชุดคลี่คลายคดีทุจริตเงินทอนวัด ไป นิมนต์มาก่อนนะครับ

มาสอบปากคำนานกว่าสองชั่วโมงนะครับ
แล้วก็ได้พาไป ลาศิกขานะครับ

มีหลักฐานชัดเจนว่าอาบัติปราชิกขาดจากความเป็นพระภิกษุ
เพราะว่าไปมีสัมพันธ์กับเพศคารวาสในลักษณะของกลุ่มชายรักชาย
หลังจากนั้นก็นำไปตรวจค้นกุฏิหาหลักฐานความเชื่อมโยงของคดีต่างนะครับ
คือคดีเงินทอนวัดเนี่ยหลักฐานยังไม่มีนะฮะ
แต่ว่ามีหลักฐานชัดเจนเรื่องของสื่อลามกอนาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับอดีตพระรูปนี้
ความเกี่ยวข้องกับทุจริตเงินอุดหนุนวัดหรือว่างบประมาณของโรงเรียนพระปริยติธรรม
ยังไม่พบหลักฐานเชื่อมโยงเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ถูกจับศึกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนคดีเรื่องของพระที่หนีจับกลุ่มคดีเงินทอนวัดก็ยังรออยู่ความคืบหน้าเรื่องพบตรไปรับตัว
อดีตพระพรหมเมธี ที่เยอรมนี นะครับก็รอวันกลับมานะฮะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ